คุณผู้ชมคะมาดูคุณแม่ลูกสองอย่างคุณลิเดียกันหน่อย
หัวอกคนเป็นแม่นะหลังจากที่รู้ว่าตัวเองติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ก็ต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ลุ้นการตรวจเชื้อโควิดออกมา
ผลก็ยังออกมาเป็นบวกนะคะคือยังไม่เป็นลบสักทีนึง
คือถ้าเป็นลบเนี่ยหมายถึงว่าไม่พบเชื้อแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ผลการตรวจของคุณแมททิวและคุณลิเดียเนี่ยยังเป็นบวกอยู่นะคะ

ยิ่งมีลูกเล็กก็ยิ่งคิดถึงลูกที่บ้าน

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนี้พร้อมกันค่ะ
นี่ค่ะคุณแม่ของคุณลิเดียก็คือคุณยาย
ส่งชุดนอนของน้องดีแลนด์ที่ใส่แล้วมาให้ที่โรงพยาบาล
คุณลิเดียก็บอกว่าโอ้โหหอมมากแม่มีความสุขมาก
คือต้องบอกว่าลูกนี่แหละนะคะที่เป็นกำลังใจสำคัญ
เป็นยาดีกว่ายาตัวไหนที่จะช่วยให้พ่อแมทและแม่เดีย
หายป่วยเร็วบันเทิงไทยรัฐก็ขอส่งกำลังใจให้ทั้งคู่
หายเร็ววันจะได้กลับไปกอดลูกสมใจนะคะ
ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้โอ้โหลูกก็กำลังน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ

โดยเฉพาะเดมี่เองเนี่ยแป๊วแหววเนี่ยโอ้โหน่ารักน่าเอ็นดูเหลือเกิน
อยู่ในวัยที่กำลังหน้าหลงหน้าฟัดกันเลยทีเดียว
คุณพ่อคุณแม่ก็คิดถึงแล้วก็เป็นห่วงแต่ไม่เป็นไรนะคะ
ใจเดียวอีกแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะพี่แมทพี่เดียสู้ค่ะ
ระยะเวลาการรักษาโควิดแต่ละคนไม่เหมือนกัน
บางคนอาจจะสามสี่อาทิตย์คุณลีเดียอาจจะเป็นแบบว่าห้าอาทิตย์ถึงหกอาทิตย์นะคะ
นี่ก็ต้องคอยให้กำลังใจกันต่อไปด้วยแล้วกันนะคะ